ที่ตามมาติดติดติดเลยและเพิ่มสูงขึ้นทุกวัน

ตอนนี้บางโรงพยาบาลบอกว่าห้องเก็บศพ
หรือว่าห้องนิติเวศล้นแล้วนะคะ
คือเต็มความจุแล้วไม่สามารถเก็บได้นะคะ

จัดหาตู้คอนเทนเนอร์แบบห้องเย็น
เอามาไว้เก็บศพด้านนอกแบบนี้แล้วนะคะ

ตู้คอนเทนเนอร์เป็นห้องเย็นความยาว ยี่สิบ ฟุต
ถูกติดตั้งที่หน้านิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์

เพื่อที่จะเก็บรักษาศพผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า

แพทย์หัวหน้าคณะนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ค่ะ
บอกว่าสั่งตู้คอนเทนเนอร์ห้องเย็นมาสองตู้
เอาไว้เก็บรักษาศพผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
รวมถึงศพผู้ป่วยทั่วไป
โดยหนึ่งตู้บรรจุได้สิบสองศพ
ศพที่เสียชีวิตจากโควิดจะใส่ถุงเป็นอย่างดี
ยืนยันจะไม่มีการแพร่กระจายของเชื้อโรคอย่างแน่นอนนะคะ
ส่วนสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในต่างจังหวัดค่ะ
นอกจากจังหวัดกรุงเทพและปริมณฑลต่างที่วิกฤตแล้ว
ต่างจังหวัดวิกฤตเหมือนกันสมุทรสาครค่ะ
วันเดียวพบผู้ติดเชื้อรายใหม่หกร้อยเก้าสิบหกราย
จำแนกเป็นผู้ติดเชื้อจากการค้นหาเชิงรุก
และพบผู้ติดเชื้อที่มาจากการเข้ารับการตรวจในโรงพยาบาล ห้าร้อยสิบเก้า นะคะ
ส่วนที่ตำบลอ้อมน้อยค่ะผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่องยังคงพบ
ส่วนใหญ่นอนรออยู่ที่บ้าน
ทำให้นายบุญชูนินถนอมนายกเทศมนตรีนครอ้อมน้อยสั่งเลยค่ะ
ให้นำโรงยิมสนามฟุตซอลเทศบาลนครอ้อมน้อย
ตรงนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่เอามาปรับเลย

สามารถรองรับได้เยอะนะคะช่วยได้เยอะเลย
เพราะว่าจุดนี้สามารถรองรับได้ถึงสามร้อยเตียงค่ะ
ขอบคุณนายกเทศมนตรีด้วยนะคะ
ส่วนที่ร้อยเอ็ดพระอาจารย์จิรวัตรเป็นเจ้าอาวาสบ้านวัดบ้านนาสมบูรณ์ค่ะ
ท่านได้ข่าวบอกว่าคนในพื้นที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แต่กลับมารักษาตัวที่บ้านไม่ได้ก็คือทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะ
หลวงพ่อเลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ที่วัด
มีรถกระบะญาติโยมซื้อมาถวายไปเลย
ใครจะขับรถให้อัตมาไปเลยไปรับผู้ป่วย
ซึ่งเป็นคนในพื้นที่ร้อยเอ็ดไปรับมาจากกรุงเทพ
เอาเขามารักษาที่บ้าน และรับมาล่าสุดเก้าราย
นำตัวมารักษาที่ร้อยเอ็ดนะคะ
และด้านหน้าคุณผู้ชมจะเห็นจะมีรถกู้ภัยค่ะ
คอยขับบริเวณด้านหน้าค่ะ
แต่ในนั้นก็มีผู้ป่วยด้วยนะในรถกระบะก็มีด้วยนะคะ
ตลอดเส้นทางเขาอำนวยความสะดวกแบบนี้หกร้อยกิโลเมตรค่ะ
จุดที่พักคอยก็คือที่ว่าการจุดคัดกรองผู้ป่วยนะคะ
ที่ประชุมที่ว่าการอำเภอเสรภูมิค่ะ
เขาก็จัดเป็นลักษณะที่พักคอยไม่ใช่โรงพยาบาลสนามนะคะ